คุณผู้ชมฮะไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาคิดอยากจะได้ทองที่ห้างทอง
เขาก็เลยไปชิงทองหนักสามบาทจากในห้างทองเนี่ยนะฮะ
แล้วก็วิ่งหลบหนีปรากฏว่าถูกพลเมืองดีถูกรอปภแถวนั้น
รุมจับได้ทันควันฮะไปดูคลิปเหตุการณ์
นี่ตอนที่รอปภเขารุมจับกันนะคุณนะ
ผู้ชายคนนี้ยังไม่ทันหนีออกจากห้างเลย
แต่เสร็จรอปภและพลเมืองดีซะก่อนนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจสพศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ก็รุดมายังจุดเกิดเหตุก็คือห้างสรรพสินค้า
กลางเมืองศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
โดยอย่างที่บอกไปพลเมืองดีก็คือชาวบ้าน
ชาวบ้านและรอปภสามารถควบคุมตัวคนร้ายไว้ได้
คนร้ายนั่งหงองเลยแบบนั้นนะฮะ
ก็คือนายนิติพงศ์จันจูมอายุสี่สิบปี
พร้อมด้วยของกลางที่เขาไปชิงทองมา
ห้างทองในห้างแห่งนี้นะครับ
หนักสามบาทฮะทองเนี่ยฮะ
มีการควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพศรีราชานะครับ
สอบถามผู้ก่อเหตุนะยอมรับว่าเขาเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
โดยก่อนเกิดเหตุผมก็ทำทีเป็นลูกค้าเลยครับ
ไปขอดูสร้อยคอทองคำหนักสามบาทจากร้านทองภายในห้าง
แล้วผมก็หันซ้ายหันขวาสบโอกาสให้คุณ
สบโอกาสนะฮะก็เลยคว้าทองเส้นนั้นแหละวิ่งหนีออกมา
แต่วิ่งยังไม่ทันออกจากห้างเลยนะฮะก็ถูกชาวบ้านและรอปภเนี่ย
จับกลุ่มตัวเอาไว้ได้นะครับส่วนสาเหตุที่ผมทำไปเนี่ย
ผมคิดน้อยไปหน่อยแต่ผมเนี่ยติดการพนันออนไลน์ ไปติดหนี้อืม
ติดสินเขานะฮะขณะที่พลเมืองดีที่ร่วมจับกลุ่มคนร้าย
เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงและเห็นคนร้ายเนี่ย
วิ่งมาด้วยท่าทีที่ผิดปกติก็เลยคว้าเอาไว้เลยนะฮะคว้าตัวไว้เลยนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจประสานเจ้าของร้านทองเพื่อเข้ามาชี้ตัว
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ